ตามต่อกันเรื่องนี้ค่ะพี่อุ๋ยจำได้ไหมเมื่อวันวาเลนไทน์
มันมีเรื่องราวของคู่รักคู่หนึ่งที่เขากลายเป็นไวรัล
เรียกได้ว่าเป็นคู่รักที่คนแชร์เรื่องนี้กันในช่วงข้ามคืน

รายเดอร์หนุ่มกับสาวร้านกาแฟ
ที่เขาบอกว่ารักกันมานานสิบกว่าปีแล้วคือแบบ
เขาอยากจะทำความฝันของแฟนเขาให้เป็นความจริงมีงานแต่งงานกัน

คนแชร์เรื่องนี้กันเยอะแล้วบอกเป็นเรื่องราวที่น่ารักมากเลย
อยู่ ข้างๆกัน ตลอดชีวิต จนลมหายใจ สุดท้าย ทีนี้ กลาย เป็นพี่อุ๋ยวันนี้มันมีเรื่องราวการเปิดเผยออกมาจากผู้หญิงคนนึง
ใช่ คือเหมือนก็บอกเขาบอกเขาก็ไม่คือทางบริษัทของเขา
ให้สมหวังเรื่องความรักแต่งงานในวันวาเลนไทยเนี่ย
มีสี่คู่มั้งหนึ่งในคู่นั้นก็คือคู่นี้
หนึ่งในสี่คู่ นี่เจ้าสาวนี่ปาดน้ำตาเลยนี่ ใช่
แหววเลยอะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นอะ ฟังซึ้งเลยอะ คือจากเรื่องราวซึ้งๆวันนั้น
มันกลายเป็นโอ้โหตอนนี้เขาบอก
ว่ารายเดอร์หนุ่มคนนี้มีเมียมาก่อน อะแต่การมีเมียมาก่อนมันไม่เป็นไร
ก็เขาเลิกกันแล้วนี่ เลิกรากันแล้วไงถูกไหม
เป็นอดีตภรรยาก็ได้แต่แต่แต่อดีตภรรยาผู้หญิงคนนี้ตามมาทวง
ค่าเลี้ยงดูบุตร บอกเคยตกลงจะมีการช่วยเหลือดูแลลูกจะส่งให้ทุกเดือน
ทำไมเธอไม่ทำ พร้อมกับตั้งคำถามด้วยใช่ไหม อืม
ว่านี่เห็นแต่งงานใหม่เนี่ยก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก
แต่เห็นบอกรักกันมาสิบเจ็ดปี ส่วนในตัวเราที่มีลูกด้วยเนี่ย ใช่
แล้วก็ไม่ยอมส่งเสียเลี้ยงดูตามที่สัญญาไว้ตอนเลิกไปอะ ค่ะ
มันเหมือนอยู่ช่วงครบซ้อนระหว่างสิบเจ็ดปี
เพราะเธอบอกว่าเธอไปคบสิบเจ็ดปีกันตอนไหน
เพราะกับฉันเนี่ยเธอเลิกกันไปหกปี
จริงลูกเนี่ยอายุสิบสองปีแล้วด้วยนะพี่
มากสุดถ้าเจอกันก็ลูกสิบสองปี
เต็มที่ก็สิบสามปีสิบสี่ปี

อุ้ยตายแล้ว อุ้ยตายแล้วจริงค่ะคือ ก็เป็นเรื่องเป็นราวออกมาเลยทีเดียวค่ะ ยังไงอะทีนี้
แน่นอนเจ้าบ่าวไรเดอร์คนนี้คุณกฤษณะเพชรมั่นนะคะ ก็ออกมาก่อนหน้านี้ที่บอกว่า
เนี่ยเป็นเรื่องราวหูเป็นเรื่องที่คนเขาแชร์กันไปเป็น Talk of the Town เป็นไวรัก
เป็นเขาเรียกว่าเป็นคู่รักไวรัลในช่วง ข้าม คืน พอพูด ถึงเรื่องนี้ ปรากฏ ว่า ขอบคุณ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่ทำให้คอยอยู่เคียงข้างกัน ตลอด
ผู้สื่อข่าวของเรานะคะคุณเนติชาวค่ะก็ไปได้มีโอกาสพูดคุยกับอดีตสาวคนรักของหนุ่มรายเดอร์คนนี้
เราขอใช้นามสมมุตินะนามสมมุตินะ ว่าคุณจ๋าก็แล้วกัน คุณจ๋าอายุ สี่สิบ ปี
เธอเนี่ยเอาเอกสารบันทึกการรับรองการรับผิดชอบอุปการะเลี้ยงดู บุตร และ ยังมีใบ สูติบัตรของลูกด้วย เจ็ดปีหลัง เนี่ย เขา ยัง ยัง
รวมถึงมีหลักฐานข้อความแชทต่างที่คุยกับอดีตสามีเมื่อวันที่สามสิบพฤศจิกายนปีห้าเก้า
เธอบอกว่าตอนนั้นเนี่ยอดีตสามีอ่าดูข้อความ ส่งข้อความมาส่งรูปเธอ
แล้วส่งข้อความมาบอกว่าขอโทษนะขอโทษจริงครั้งนี้รู้ตัวเองว่าผิดที่ทำลงไปแบบนั้น
ก็อยากจะขอโทษที่ทำลงไป อันนี้เราก็ไม่ได้รู้เรื่องราวนะคะ ว่าเขามีปัญหาด้วยเรื่องอะไรกัน
แต่ตัวอดีตสามีส่งข้อความมาแบบนี้จนกระทั่งสี่เมษายนปีหกศูนย์
อดีตสามีมีการทักมาถามถึงว่าลูกสบายดีไหมเธอบอกเธอไม่อยากตอบเพราะเธอไม่อยากยุ่งอีกแล้ว
คุณจ๋าอดีตภรรยาเล่าแบบนี้ว่าเอาจริงๆเธอกับอดีตสามีอายุห่างกันถึงแปดปีนะ
ระหว่างคบกันก็ยอมรับว่าเธอเนี่ยเป็นคนจุกจิกมากเกินไปและเป็นเหตุที่ทำให้ทะเลาะกันบ่อย
ที่ผ่านมาเธอเองก็ตามงอนง้อขอคืนดีตลอดเคยยื่นข้อเสนอกระทั่งว่าถ้ากลับมาอยู่ด้วยกันเนี่ยเดี๋ยวจะให้เงินใช้วันละหนึ่งร้อยบาทเลยเธอเล่าแบบนี้นะคะ
อดีตสามีก็กลับมาตอนนั้นแล้วก็ยังไปทำงานกับพี่สาวของเธอควบคู่กันไป
จนกระทั่งเธอบอกว่าอดีตสามีคุณกฤษณะหนุ่มรายเดอร์รายนี้เนี่ยไปทำงานที่กาญจนบุรีช่วงนั้นเนี่ยมีจังหวะที่ว่าลูกเนี่ยไม่สบาย
เธอก็เลยพยายามโทรศัพท์ติดต่อหาแต่ติดต่อไม่ได้ก็เลยเลิกรากันไปเลย
ยอมรับตอนนั้นเธอบอกเธอแค้นใจมาก ผ่านมาถึงปีหกหนึ่งเธอบอกว่าหลังจากที่ทางด้านของกฤษณะหายหน้าไปสองปีเต็ม
ปรากฏมาเจอกันโดยบังเอิญเพราะกฤษณะไปทำงานอยู่กับพี่ชายของเธอค่ะ
แล้วก็เลยมีการนัดพูดคุยกันเพราะอะไรเพราะมันต้องมีการมาตกลงทำสัญญาเรื่องค่าอุปการะเลี้ยงดูลูกกันต้องมาช่วยกัน
ก็เลยมีการตกลงกันว่าฝ่ายชายจะต้องจ่ายเงินค่าเลี้ยงดูลูกอย่างน้อย สามพัน บาทต่อเดือนที่ต้องส่งให้เธอ
เซ็นสัญญาไปได้แค่สองเดือนสามีเนี่ยอดีตสามีก็เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์และหายตัวไปเลย
สิ่งที่เธอต้องการตอนนี้เธอไม่อยากมีเรื่องกับใครแต่ขอให้อดีตสามีรายนี้มารับผิดชอบอุปการะเลี้ยงดูลูกตามที่เราได้ตกลงกันค่ะ
คุณเจตนาอยู่แล้วว่าคุณไม่อยากจะส่งเสียถ้าคุณมีเจตนารู้อยู่แล้วค่ะว่าเบอร์เบอร์ที่ลูกหนูใช้อยู่ปัจจุบันนี้ คือเป็นเบอร์เก่าของเขา
คุณมีแล้วคุณมีความสุขแล้ว ลองหันลองหันกลับมาส่งเสียลูกบ้างหนูคอมเมนต์ไปแค่นี้เลย
หนูหนูเอาแค่ตอนนี้ เอาตอนนี้เดือนละแค่เริ่มเริ่ม ได้เลยไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรเลยค่ะ หนูแค่เอาแค่ตอนเนี้ยเอาตอนนี้แล้ว ก็คือ สามพันที่ผ่านมาไม่ไม่ เป็นไรแล้วอ๋อ ครับ
เริ่มหรือไม่จะเริ่มวันนี้หรือจะเดือนหน้าก็ได้ แต่ขอให้มีความรับมีบทบาทในในความเป็นพ่อหน่อย
อืมนี่แหละค่ะเธอก็บอกว่าอยากให้มารับผิดชอบอ่าทีนี้คุณผู้ชมค่ะคือเราก็ต้องฟังความทั้งสองฝ่ายนะคะคุณผู้ชมพี่อุ๋ย
ต้องฟังเขาด้วยฮะทางฝั่งของของผู้ชายใช่ไหม ใช่คือกฤษณะเนี่ยคุณกฤษณะเขาก็ออกมาชี้แจงแล้ว
เขาบอกแบบนี้นะเขามาพร้อมกับคุณเก๋แฟนคนปัจจุบันด้วยนะคะบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยอะ
ผมบอกว่าคบกับเก๋เนี่ยมาสิบเจ็ดปีใช่ไหม เอาจริงๆทั้งที่จริงๆเลิกกับอดีตภรรยาคนเก่ามาหกปี
ไม่ต้องงงผมคบกับเก๋มาตั้งแต่ตอนผมเรียนชั้นมัธยมเขาบอกแบบนี้
แต่ผมเนี่ยเลิกรากับเก๋ไปก่อนแล้วผมก็กลับไปคบกับอดีตภรรยาซึ่งมีลูกติดด้วยกันนั่นแหละ
พอเลิกกันก็เลยกลับมาคบกับเก๋อีกครั้งยืนยันไอ้ที่คนมาบอกว่าผมคบซ้ำคบซ้อน
ไม่จริงเรื่องนี้ส่วนประเด็นที่บอกว่าทำให้ต้องเลิกกันกับอดีตภรรยา
เพราะมันมาจากความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันและเรื่องนี้ทั้งสองคนก็รับรู้ดีค่ะ
รับมีการตกลงกันจริงว่าจะส่งเสียเงินให้ลูกเดือนละสามพันบาท
แต่เขาก็บอกตรงๆว่าก็ตัวเขาไม่มีกำลังที่จะส่งให้แบบนั้นแต่ที่ผ่านมาเขาก็ไม่เคยปฏิเสธความรับผิดชอบ
เพราะลูกขออะไรมาเขาก็มีให้บ้างตามกำลังที่เขาไหวอย่างเมื่อไม่นานมานี้เขาบอกว่าลูกเนี่ยขอจักรยานไฟฟ้า
เขาก็โอนเงินให้ไปประมาณ สามพัน กว่าบาทแล้ว ที่ผ่านมาเขาบอกว่าอดีตภรรยาเนี่ยไม่ยอมให้เขาว่าติดต่อกับลูกเลย
แล้วเขาบอกด้วยนะคะบอกว่าถ้าหากคนรักเก่าเนี่ยเลี้ยงลูกไม่ไหวคืออดีตภรรยายอมเลย
เอามาให้เขาดีกว่าเดี๋ยวเขายอมรับที่จะเลี้ยงเองค่ะ
ที่น้องเข้าโรงพยาบาลผมน่าจะสองสามปีที่แล้วมั้งครับ
แล้วเขาติดน่าจะติดต่อทางน้องผมมา ติดต่อทางน้องผมมาให้น้องผมมาบอกว่าลูกเข้าโรงพยาบาล
แต่ถึงให้บอกตอนนั้นก็ผมก็ไม่มีกำลังที่จะช่วยอยู่ดีครับ
ผมยังทำงานได้แค่วันละสองร้อยอะพี่
ถ้าหลังจากนี้กำลังพอที่จะเลี้ยงได้ครับ
ถ้าเขาเลี้ยงไม่ไหวผมยินดีรับที่จะเลี้ยงต่อเลยครับ
โดยมีเงื่อนไขอะไรด้วยไหมต้องมีการเซ็นหรือมีการอะไรยังไงด้วยไหม
อย่างเดียวเลิกวุ่นวายกับชีวิต ของผมทั้งคู่แค่นั้น
อืมคือบอกไงว่ารับผิดชอบได้
ถ้าทางอดีตภรรยาเลี้ยงลูกไม่ไหวเอามาเลยผมยินดีที่จะเลี้ยงเอง
แต่ขออย่างเดียวคือให้เลิกรายต่อกันว่าง่าย
ชอบมาวุ่นวายกับชีวิตเธอแล้วก็ครอบครัวของเธอด้วย
เอาเธอเล่าแบบนี้นะเพราะอะไรเธอบอกว่า
อดีตภรรยาคนนี้ชอบโทรไปหาพ่อของเธอ
พอมาเป็นข่าวแบบนี้เธอบอกเธอสงสารเด็กนะ
ที่เด็กถูกดึงเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องนี้
แล้วถ้าเกิดว่าอดีตภรรยาของกฤษณะไม่หยุด
สร้างผลกระทบให้เธอเสื่อมเสีย
เธอจะดำเนินคดีฐานทำให้เสียหายค่ะ
ทีนี้มันไปกันทางเรื่องของคดีหน่อยไหมพี่อุ๋ย
คือเป็นเรื่องของทางกฎหมายดีกว่าแบบนี้
ทนายเดชาค่ะนะคะบอกแบบนี้พูดถึงประเด็นนี้บอกว่า
สามีภรรยาถ้าเกิดว่าไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน

ต่อมาอาจจะอยู่ด้วยกันไม่ได้เลิกร้างกันไป
แต่ถ้ามีการทำบันทึกข้อตกลงกันไว้เรื่องของค่าเลี้ยงดูบุตร
อันนี้ยังไงก็ยังถือว่ามันมีผลตามกฎหมายนะ
ถ้าเกิดว่าตัวสามีไม่จ่ายให้ตามที่ไปบันทึกกันไว้
ก็เอาบันทึกนี้ไปฟ้องต่อสารได้
แต่ถ้าจะให้สมบูรณ์ก็ต้องยื่นต่อสารให้บิดา
ต้องให้เป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายด้วยอีกทางหนึ่งลองฟังทนายเดชาพูดค่ะ ถ้าเกิดว่าสามีไม่ยอมรับผิดก็เอาบันทึกนั้นไปฟ้องต่อศาลได้นะครับแต่น่าจะเป็นศาลเยาวชนและครอบครัวนะครับในการที่จะให้บังคับให้เป็นไปตามบันทึกดังกล่าว
และถ้าจะให้ดีก็ยื่นคำร้องต่อศาลขอให้ศาลมีคำพิพากษาว่าบิดา นะ เป็นบิดาที่ชอบด้วยกฎหมายนะครับเพื่อที่ จะจะต้องรับผิดค่าเลี้ยงดู
ตามกฎหมายครอบครัวต่อไปนะครับ